ยังไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าอีกสองวันนะคะ
นี่จะใกล้ถึงวันแม่แล้วคุณผู้ชมมีเรื่องอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณแม่หรือเปล่า
มีของขวัญให้ท่านหรือยังไม่เป็นไรถ้าใครไม่มีไอเดีย
มาจ้ะมาทางนี้ผู้มาก่อนการสายฟ้าพายุ
เตรียมซ้อมใหญ่ไหว้คุณแม่แล้วนะ เอ็นดูลูก
ไปดูภาพกันนิดนึงละกันนะคะนี่เลยค่ะสาย
ฟ้าพายุขวัญใจพี่ป้าน้าอามาก่อนใครเลยจ้า
การนำพวงมาลัยนี่พวงใหญ่เลยนะจ๊ะ

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจแม่นี่ไม่ได้เป็นแม่ชมยังชื่นใจแทนเลยอะ ลีลาการจุ๊บคุณแม่นี่เหมือนพ่อน็อตเลยนะ วันเกิด
แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ยังอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง อยู่น่ารักจ่ ริงๆนะคะ นี่พวงมาลัยสวย ค่ะ ใช ค่ะเป็นภาพใช่